การทำช้างผ้าในงานประเพณีแห่ช้างผ้าต้องอาศัยผู้เท่าผู้แก่ที่ชำนาญในการทำแต่ละส่วนซึ่งขึ้นโครงจากไม้
ประกอบส่วนต่างๆด้วยไม้ไผ่สานเป็นส่วนหัวส่วนตัวและส่วนหางที่ประกอบจากไม้กวาด
แล้วให้ผู้ที่ชำนาญนำมาประกอบกัน
ประดับตกแต่งด้วยใบตองตึง
หุ้มด้วยผ้าจึงเป็นช้างผ้าที่มีองค์ประกอบครบ
นอกจากนี้ยังต้องทำเครื่องประกอบการแห่ด้วยเช่น
ช่อที่มีปลายเป็นผ้าแดงสามเหลี่ยม
และฉัดซึ่งมีส่วนตกแต่งด้วยใบไห่ซึ่งทำจากไม้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน